เอาละครับพาไปวัดแห่งหนึ่งดีกว่า
เจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ที่จังหวัดอ่างทอง
เขาท่านมีไอเดียในการที่จะให้มีการปั้นรูปปั้นยักษ์สีแดง
ถือกระบองไปติดไว้ที่กำแพงวัด

ดูนะไม่ใช่ตนเดียว

นี่ฮะ ใช่ฮะยักษ์ต้องเป็นตน ยักษ์ต้องเป็นตน
เป็นรูปปั้นยักษ์สีแดงกว่า สามสิบ ตน ค่ะ

เป็นรูปปั้นของท้าเวสสุวรรณ

ก็ถูกนำมาประดับบนเสากำแพงวัดโคสุภราช
หรือว่าวัดคลองวัวตำบลคลองวัวอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
โดยพระครูประหลัดวิชาญคัมภีระปัญโย

รูปปั้นท้าเวสสุวรรณหรือว่าทางสายพรามเรียกว่าเท้ากุมารเออขออภัยเท้ากุเวร
ตามตำนานนั้นสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาภูมิ
มีลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นยักษ์
ถือกระบองขนาดใหญ่มีจิตใจดีงามดำรงอยู่ในสัตยธรรม
อุทิศตนถวายพิทักษ์รักษาพุทธสถานและองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และถือเป็นเจ้าแห่งอสูรที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองขจัดสิ่งชั่วร้าย
จึงได้มีแนวคิดในการที่จะก่อสร้างแล้วก็ปั้นมาประดับไว้ที่กำแพงวัดครับ

และท้าเวสุวรรณก็คนโบราณทำเป็นรูปแล้วก็ไปแขวนไว้เหนือเปรย์เด็กอ่อน
เชื่อว่าจะช่วยป้องกันพูดผีปีศาจไม่ให้มารบกวนเด็กเล็กได้ด้วย
ครับและท่านเจ้าอาวาสก็บอกแบบนี้ด้วยนะครับ
คือนอกจากจะเป็นความเชื่อปกปักรักษาคุ้มครองภัยแล้วนะฮะ
ก็ยังเพิ่มความสวยงามแล้วก็สะดุดตาให้กับผู้พบเห็น
แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของวัดอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
นอกจากนี้ทางวัดยังได้ทำการบุรณะซ่อมแซมพระอุโบสถ
ด้วยการทาสีทองประดับด้วยกระจกสวยงาม
ด้านในและด้านนอกรวมถึงประดับตกแต่งกระจกล้อมรอบ
พระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่รอบโบสถ์อย่างสวยงาม
เช่นเดียวกันคุณดูระยิบระยับเลยเออนะครับดังนั้นใครที่ต้องการที่ไป
กราบศักระพระที่วัดแห่งนี้ก็ไปได้นะครับ
วัดโคสุภราชที่จังหวัดอ่างทองครับ